นี้ค่ะมีเรื่องน่าสลดใจเกิดขึ้นคือเมื่อกลางดึกคืนวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม
ห้าชีวิตนะคะคุณผู้ชมแม่ลูกหลานหนีออกมาจากบ้านกันตอนดึกนะคะแล้วก็ไปเดินอยู่ริมถนนขอความช่วยเหลือ
ถูกสามีทำร้าย ถูกสามีขู่ฆ่าถูกสามีพยายามฆ่าจะเอามีดไล่แทงคือก็ต้องมาขอความช่วยเหลือนะคะเพราะว่าตัวสามีเนี่ยเสพยาเสพติดเมาคลุ้มคลั่งอะค่ะครับ
ขู่ถึงขั้นจะเอาไฟช็อต หลานชายขวบกว่าๆโอ้โห คือแบบถูกเตะจนกระเด็นนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงอุดรธานีนะคะ คือมีแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตก็ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือบ้านนี้จะได้ปลอดภัย
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ นางพลอยเพชรภูมิเขตก็คือคนที่พาลูกกับหลานหนีออกจากบ้านนะคะ บอกว่าถูกสามีคือนายมนเทียนป่าลั่นทมทำร้ายร่างกายบ่อยมากคุยกับทีมข่าวเนี่ยเล่าทั้งน้ำตาเลยว่าตลอดยี่สิบกว่าปีที่ใช้ชีวิตคู่กันมาถูกทำร้ายตลอดเลยตอนท้องยังโดนทำร้ายอะค่ะ ถูกทำร้ายด้วยการที่แบบใช้มือใช้
ใช้ไม้ทุบตีหนักสุดเอามีดไล่ฟัน ทำร้ายได้แม้กระทั่งหลานห้าขวบสองขวบเนี่ยโดนกันหมดจนทนไม่ไหวแล้วค่ะ ครับ เมามากกับไปหาหลับหานอนแน่เมามากกับอย่าหาตะเลียงตะเล่าหลายไปนอนระวังสิถือมีดออกมาคูถือมีดกะถือปืนแต่ว่าหางบ่เคยยิงดอกปืนน่ะเป็นปืนแก๊ป

อีกนะคะ ไม่ทนแล้วให้แม่เลิกกับพ่อไปเลยแล้วเอาตัวพ่อไปบำบัดยาเสพติดด้วยเลย
สงสารแม่ที่ต้องมาเจอแบบนี้ค่ะแบบจะเลิกก็ไม่ได้ถ้าจะอยู่ก็จะตายจะไปก็จะ

กลัวเดี๋ยวแกบอกว่าพวกแกนอนทีไรเดี๋ยว
กูจะขึ้นมาปาดคอเลยอย่างนี้
คุณผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าวของเราประสานไปที่นางพัชรีอารยกุลปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
และพลตำรวจตรีไพศาลลือสมบูรณ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่เพื่อให้เข้าไปช่วยเหลือทั้งห้าชีวิตนี้นะคะ
เบื้องต้นทางกระทรวงพมก็รับเด็กและผู้หญิงทั้งหมดดูแลอย่างใกล้ชิด
ก็ถามความสมัครใจว่าจะไปอยู่บ้านพักของรัฐก่อนไหม
จะได้ช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นนะคะ
เดี๋ยวจะสอบปากคำเพิ่มดำเนินคดีข้อหาเสพยาเสพติดนะคะ
ส่งฟ้องศาลพรุ่งนี้ตัวนายมณ์เทียนผู้ก่อเหตุก็ยืนยันว่า

ไม่เคยทำร้ายลูกเมียไม่เคยทำร้ายหลานไม่เคยทำร้ายใครเลยแม้แต่ครั้งเดียว
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ พูดว่า ไม่ขอมีภรรยาแล้วก็แล้วกัน
อ้างแบบนี้ค่ะบอกว่าตัวเองหาเงินคนเดียวภรรยากับลูกอยู่บ้านเนี่ยเหนื่อยอยู่คนเดียว
น้อยใจภรรยามัวแต่เล่นโทรศัพท์มัวแต่อะไรอ้างแบบนี้
ไปจะทำร้ายเขาอย่างเงี้ยเหรอไปไล่ทำร้ายเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ตำรวจสพดงเย็นพร้อมด้วยนักสังคมสงเคราะห์ที่อุดรธานีก็มาช่วยไกล่เกลี่ยนะคะ
สรุปคือทั้งสองฝ่ายหย่าค่ะหย่าทันทีไม่ติดใจเรื่องทรัพย์สินอะไรด้วย
ก็บอกว่าเนี่ยยกทรัพย์สินอะไรให้ฝ่ายหญิงไปหมดเลย
ลูกก็เอาไปเลยลูกสามคนก็ไปดูแลเลย ก็ลงลายมือชื่อเอาไว้เป็นหลักฐานแบบนี้
คือในบันทึกไม่ได้บอกว่าอดีตสามีจะต้องออกจากบ้านทันที
แต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดข้อตกลงอีกฝ่ายแจ้งความได้เลยนะคะ
หมายความว่าเรื่องนี้ก็ยุติความรุนแรงในครอบครัวต่างฝ่ายต่าง
เลิกแล้วก็เดินทางใครทางมัน